ร้องได้ให้ล้าน
ร้องได้ให้ล้าน
สนับสนุนโดยธนาคารกรุงเทพ
ร้องได้ สวัสดี
น้องจื้อเด็กหญิงปาติญญาเจ้า

เรียนอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่สองเจ้า
อยู่โรงเรียนวัดแม่แก้ดน้อยเจ้า
อำเภอสันทรายจังหวัดเจียงใหม่เจ้า

นอกจากหนูจะชอบร้องเพลงแล้วหนูยังเต้นได้ด้วยนะคะ
ตอนที่หนูอยู่ที่โรงเรียนที่เชียงใหม่นะคะ
หนูชอบเล่นกับผู้ชายค่ะ
เพราะว่าเขาเล่นหุ่นยนต์กันค่ะ

แต่ในชีวิตหนูไม่เคยมีหุ่นยนต์เลยค่ะ
เพราะว่าพ่อหนูไม่มีเงินซื้อค่ะ

หนูก็เลยอยากจะมาแข่งขันร้องเพลงรายการร้องได้ให้ล้านค่ะ
เอาเงินไปใช้หนี้ให้แม่แล้วก็จะซื้อหุ่นยนต์หนึ่งตัวค่ะ

เย้
นี่แหละคือแรงบันดาลใจ
ความหวังของหนูน้องแก้มนะฮะ

หุ่นยนต์ได้กี่ตัวรู้ไหมครับ

ซื้อได้ทั้งโรงเรียนเลยไปแจกได้ทั้งโรงเรียนเลยลูกนะ
แก้มค่ะหนูร้องเพลงได้เยอะเหรอ?

เพลงค่ะ โอ้โห

ไหนลองโชว์ให้ฟังซิว่าได้เพลงอะไรบ้าง

เพลงเป็ด

แล้วก็ เพลงพระอาทิตย์ยิ้มแฉ่ง อะ
ร้องให้ฟังนิดนึงได้ไหมคะพระอาทิตยิ้มแฉ่ง

แต่งตัวทาแป้งโหมาส่งยิ้มให้ครู

มใหญ่
ทราบว่าคณะกรรมการได้บรรจุเพลงนี้
เอาไว้ในการแข่งขันหรือไม่
เห็นในวีทีอาร์ไม่ได้แค่มีดีเรื่องการร้อง
การเต้นด้วยมีการเต้นด้วย เต้นด้วย

ได้ไหม อะมา ได้ค่ะ

ขอเต้นเลยขอเต้น ดีดีดีไทยดีดีนี่คือไทย
แก้มค่ะแก้มเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนนะคะ
น้องก็เต้นน่ารักดีแต่ว่าป่าไม่เต้นได้ไหมคะ
ก็ต้องเต้นไปกับเด็กเขาดิเด็กเขาจะได้ไม่เขิน
แต่ว่าวัยเราวัยเรากระดูกกระเดี้ยวก็ไม่ค่อยดีแล้วแก้มใครสอนน่ะใครสอนตัวเองเต้นอย่างนี้

เราชอบท่าที่เสยผมตะกี้ขอดูอีกทีนึงได้ไหม
เสยผม
พอเต้นแล้วโยนไปให้คุณป่านุ่มเขาหน่อยเสยผมแล้วโยนอย่างนี้ให้เขาเต้น
พร้อมเสย โยน เอาเดี๋ยวก่อนนะคะ ยุคนี้

เดี๋ยวก่อนนะคะยุคนี้เป็นยุคแหวนพอโยนปุ๊บอ๊ะเบกแปลก

แล้วก็ย้ายมาอยู่ช่างมัย

มาให้เกิดคุณแม่เขาเกิดที่ไหนครับ
เลยนะอุบลเลย ไปเกิดคุณแม่เขาเกิดที่ไหนฮะ เกิดที่เชียงใหม่ เกิดเชียงใหม่

อยากเป็นนักร้องอยากเป็นดาราแล้วก็
อยากอยากเป็นตลกค่ะ
มีมีไอดอลไหมไอดอลที่เราชอบ
ชอบพี่เป๊กกี้แล้วก็หนูเล็กก่อนบ่าย

เขาขยำรวมอยู่ในร่างเดียวกันเนี่ย
คนนี้เขาอยู่ในร่างเดียวก็เป็นได้ทุกอย่าง
สมมุติเราไม่ได้เป็นแค่ดาราไม่ได้เป็นนักร้องไม่ได้เป็นตลกเป็นนางงามด้วย
สมมุติแฟนคลับด้านขวาไหนลองยิ้มให้แฟนคลับด้านขวา
ยิ้มหวานหวานที่สุด
ทีนี้ยิ้มให้แฟนคลับด้านซ้ายหวาน
แล้วก็ทีนี้พอนอกจากเป็นนางงามแล้วก็ยังมีจิตวิญญาณของความเป็นตลก
ไหนลองยิ้มให้แฟนคลับด้านซ้าย
ลองยิ้มให้แฟนคลับด้านขวา
ต้องบอกเลยว่าอุ้ยตายแล้วเขามีความเหมือนไอดอลเขามาก
ถึงแม้จะเป็นเด็กแปดขวบนะครับแต่ว่าการแข่งขันเราก็เป็นการแข่งขันนะครับ
กติกาทุกอย่างเราเหมือนกันหมดนะครับ
เพลงที่หนึ่งนะครับมูลค่า ห้าพัน บาทอินโทรเพลงที่หนึ่งมาเลยครับ
ถูกต้องเลยนะ ได้แน่นะ ค่ะ ค่ะ แน่ใจนะ
เพลงที่หนึ่งนะครับมูลค่า ห้าพัน บาท
น้องแก้มตกลงจะเล่นหรือจะหยุดครับ

เก่งมาก
เล่นแล้วเราก็มีตัวช่วยนะครับ
จาก อีซูซูดีแม็กซ์ นะครับ
มีทั้งหมดหกแผ่นป้ายด้วยกันนะครับ
สามารถเลือกใช้ได้สามแผ่นป้ายตลอดทั้งรายการ
จะใช้ทีละแผ่นป้ายหรือจะใช้ทีเดียว
หมดเลยทั้งสามแผ่นป้ายก็ได้นะครับ
น้องแก้มตัวช่วยจากอีซูซูดีแม็กซ์
จะใช้หรือไม่ใช้ครับ

มั่นใจ

ก็เตรียมตัวร่วมสนุกกับเราได้เลย
ไปพร้อมกับน้องแก้มเลยนะครับ

เอาละมาดูกันนะครับน้องแก้มอายุแค่แปดขวบนะครับ
เพลงที่หนึ่งนะครับมูลค่า ห้าพัน บาท

เพลงพร้อมร้องได้ให้ล้านเพลงที่หนึ่ง
เพลงมาครับ

อืม
เป็นทุ่มที่๑นะคะ

โสดอย่างนี้ ไม่

ดีแฮปปี้จะตาย
ไม่ใช่ไม่ไม่ใครเอา
แต่เจอขี้เมาเจ้าชู้วุ่นวาย
บ้านดูดีมีสไตล์
แต่พอคบกันไปหล่อนกลายเป็นชะนี
โสดมานานหนุ่มดีโสดซ้ำจำเจก็โอเคดี
กลับดึกได้เต็มที่ข้างในไม่มี
คำถามกวนหัวใจ
ไม่มีแฟนเป็นลาบันประเสริฐ
สวยเริดเชิดโศกเข้าไว้
อยู่เย็นเป็นสุขอย่างนี้
ไม่มีแฟนก็ไม่ตาย
อยู่กินคนเดียวอย่างนี้
ก็ดีแฮปปี้จะตาย
สดใสเหลือเกิน อ่า

ยิ้มค้างไว้สามวินาทียิ้ม

อืม
เด็กก็เปรียบเสมือนผ้าขาวนะครับคุณผู้ชม
สิ่งเลวร้ายต่างเนี่ยมาจาก ทางอื่นไม่

จะผ่านเพลงที่หนึ่งได้หรือไม่นะครับ
เพลงที่หนึ่งนะครับมูลค่า ห้าพัน บาทนะครับ
น้องแก้มร้อง ได้หรือร้องผิดครับ
ดูคอดูคอดูคอ นี่
เพลงที่หนึ่งนะครับมูลค่า ห้าพัน บาท
น้องแก้มร้อง
ร้อง ได้ครับ

ร้องได้ให้ล้าน
ร้องได้ในเพลงแรกแบบนี้ค่ะ
กติกาใหม่ปรับแล้วเพลงแรกของเรา
รับแล้วค่ะ ห้าพันบาทครับ เต่ามันมีสีขาสีตีนเดินมา

มันอยู่ติธรรมกันดีอยู่หรือ เพลงที่สองนะครับ
มูลค่าหนึ่งหมื่นบาท

ร้องได้ให้ล้าน